เป็นสุนัขติดซอกตึกออกมาไม่ได้
ในอาคารอยู่ระหว่างทุบทิ้งย่านคลองศาลครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็นำอุปกรณ์ไปเจาะผนังตึกเลยล่ะครับ
จนพบสุนัขพันธ์ไทยสีน้ำตาลเพศผู้

ติดอยู่ในซากตึกแบบนี้
ดูสิเจ้าหน้าที่ต้องคอยเจาะดูนะ

ก็ไม่รู้ว่าจะโดนเขาหรือเปล่า
ค่อยเลาะผนังเลาะกำแพงไปอย่างนี้นะครับ

ทางสำนักงานเขตมาตระเวนไล่จับสุนัขจรจัด
ก็เลยคาดว่าสุนัขตัวนี้เขาหนีขึ้นมา
ตกใจวิ่งหนีไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
มุดมุดมุดมุดไปตามซอกตึก

ออกมาเขากระดิกหางใหญ่

ก็ช่วยมาได้นะครับ